อย่างที่บอกว่ามันเป็นวันหยุดต่อเนื่องตั้งแต่วันแรงงานวันนี้เป็นต้นไปไปถึงวันจันทร์แน่นอนหลายคนก็เดินทางออกต่างจังหวัดเพราะอัดอั้นกันมา
รีบเดินทางตั้งแต่เช้ากลัวจะไม่ทันเดี๋ยวไปติดเคอร์ฟิลล์ช่วงสี่ทุ่ม
ส่งผลให้ถนนหลายสายรถเยอะรถแน่นแล้วก็มีรถติดในบางช่วงบางตอนด้วย
คุณผู้ชมดูภาพนี้ทีมข่าวเราไปเก็บมาครับ
นี่คือถนนมิตรภาพมิตรภาพเยอะทีเดียวคนแน่นเลย

ช่วงระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า ตั้งแต่ที่บริเวณหน้าองค์การส่งเสริมกิจการโคนมมวกเหล็ก
หรือว่าอสคอำเภอมวกเหล็กที่สระบุรี
ยาวไปถึงนู่นนะฮะเนินกลางดงที่ตำบลดงพญาเย็นนะครับ
อำเภอปากช่องที่นครราชศรีมารถแน่นเลย
ต่างจากทุกวันที่ผ่านมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังไม่มีการผ่อนคลายต่าง
แล้วก็คนก็อยู่แต่บ้านกันไม่ออกต่างจังหวัด
แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดยาวทำไมหลายคนเริ่มออกต่างจังหวัดกันซะล่ะนะฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าสงกรานเนี่ยไม่ได้กลับบ้าน
เนื่องจากว่ามีโควิดสิบเก้าแล้วก็อยากให้อยู่บ้านหยุดการแพร่เชื้อดีกว่า
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพที่เนินกลางดงรถแน่นเลยครับ
ชะลอความเร็ววิ่งได้แค่ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

อีกช่วงหนึ่งที่หนาคือริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคอง
ตำบลครองไผ่อำเภอศรีคิ้วเป็นช่วงเนินเหมือนกันก็รถแน่นทีเดียวครับ
ส่วนที่ถนนมิตรภาพมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครราชศรีมาช่วงแก่งคอย

ก็ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาเหมือนกันรถมากเหมือนกัน
ทำความเร็วได้ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะช่วงตรงสระบุรีนะครับ
โดยเฉพาะเนินตำบลทัพกวางนะรถชะลอตัวเพราะว่าต้องเลี้ยวขึ้นเนินยาว
แต่ก็วิ่งผ่านไปแล้วก็สามารถทำความเร็วได้แต่ว่าบางจุดก็มีฝนตกอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ
ส่วนที่ถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีนครราชศรีมาช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
การจราจรเริ่มหนาแน่นเหมือนกันโดยเฉพาะที่บริเวณจุดสกัดบ้านผางามอำเภอ
นาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับเนื่องจากว่ามีการก่อสร้างถนนนะฮะ
ทำให้การจราจรจากสี่ช่องเหลือแค่สองช่องจราจรบางช่วงก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นเลย
เหลือแค่ช่องเดียวรถติดยาวทีเดียวครับนะฮะนานกันหลายชั่วโมง
ก็ต้องมีการระบายรถกันนะฮะทำให้สามารถเดินทางได้อย่างคล่องตัว
เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยกันนะครับแล้วก็ช่วงสายสายรถก็เริ่มไม่ติดแล้ว
แต่ว่าก็ยังคงมีคนทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดกันอย่างต่อเนื่อง
ย้ำแบบนี้นะครับที่เขาให้มีวันหยุดอยากจะให้พักอยู่บ้านดีกว่านะครับ ใช่ค่ะ